สบายตาสบายใจกันหน่อยดีกว่านะคะ

คิดว่าเป็นงานแต่งงานของน้องมิ๊กกับน้องโบ

มีการจัดดอกไม้แบบเยอะมาก

นี่เป็นความหวานที่แบบหลายคนบอกว่ามันลงตัวมาก

ออกงานคู่กันท่ามกลางมวลดอกไม้สุดหวานค่ะ
ความโรแมนติกของคู่นี้ทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าคู่นี้เขาแอบเคลียร์คิวงานที่แน่นมากค่ะ
สวีทกันที่อายุทยานะจ๊ะ
ซึ่งก็เหมือนเป็นการชาร์จแบตให้กับความรักของกันและกันนะคะ
นี่มีถ่ายแอปพลิเคชันเล่นกันด้วยนะฮะ

พี่บอกว่าเออเห็นแบบมิกบางทีเขาก็ถอดเสื้อไงพี่แจ๊คอะไรอย่างนี้
หลายคนก็แบบเฮ้ยอันนี้ก็เป็นแบบว่าซิกแพคก็ดี
นมชมพูก็มาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
หลายคนก็แบบว่าเฮ้ยโบเขาจะห่วงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าโบหวงขึ้นมาเนี่ยแล้วมิกไม่ได้โชว์เนี่ยพวกเราก็อดดูแล้วสิ

อย่าให้มันเป็นเจ้าของอะไรกันเลยดีกว่า

ตอนนี้ชมพูทั้งตัวแล้วค่ะ
แดงแดงไปหมดแล้วผมเนี่ย
ก็มีแบบถอดเสื้อในละครบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้เป็นของใครหรอกครับ

ของแบบนี้ ไม่ต้องห่วง หนูก็ได้ดูด้วยนะ

แบ่งกันดูสมบัติสมบัติผัดกันชม

ไอ้ช็อตที่บอกว่าไม่ห่วงเนี่ยให้คนอื่นดูเนี่ย

เขาบอกว่าหนูก็ได้ดูด้วยสิบสิบไม่หักเลยจ้าโบ

คุณมิ๊กเนี่ยเขินตัวชมพูหมดเลย
คู่นี้น่ารักมากนะชอบมากเลย